เอามาดูข่าวต่อไปค่ะผู้ชายคนหนึ่งนะคะเขาเป็นเจ้าหน้าที่
เป็นคนขับรถพ่วงขับมาค่ะติดไฟแดงอยู่จู่จู่มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
วิ่งมาพยายามจะดึงประตู เขาก็เอาดึงทำไมล่ะไม่รู้จักกันเนี่ย ครับ
หน้าตาน่ากลัวด้วยล็อกประตูนะคะล็อกประตูเสร็จเรียบร้อย
ผู้ชายคนนั้นก็ยังไม่ยอมนะคะไปลากเหล็กมาแล้วตีเขาทั้งคันรถเลย
อกจากนั้นปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาด้วยให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
ลงมาข้างล่างนะ ขบวนมันร้อน เดี๋ยวไปพี่ข้างกับผมเนี่ย ลงมา มา เอาไม่เอาไม่หิวเหรอ หิวก็ลงมาดิครับ เออนะคุยง่ายเดี๋ยว ไม่เอา ไม่เอา หิวครับ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุค่ะก็พยายามเข้าไปเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้
ที่นั่งอยู่บนหลังรถบรรทุกก็ถามแหละ

เขาก็ยังไม่เอาอะไรและแถมยังไม่ลงมาด้วยนะคะ
ตำรวจที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่คือตำรวจสภบ้านหมอ
ไปพร้อมกับอาสามูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ
รถคันนี้นะคะซึ่งมีผู้ชายที่รูปร่างทวมหน่อยนะ
นั่งอยู่บนหลังคารถเนี่ยจอดอยู่ที่ถนนบางขโมดบ้านครัว
ตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะ
ที่เข้าไปใกล้เขาไม่ได้และต้องเกลี้ยกล่อมอยู่ไกล
เพราะในมือผู้ชายคนนี้มีเหล็กแป๊บยาวหกสิบเซนติเมตร
นอกจากนี้ค่ะก่อนหน้านี้ที่เขาจะขึ้นไปข้างบนเขาเดินตีนะ
ตีหลังคารถบรรทุกตลอดเวลาส่งเสียงตะโกนหิวน้ำหิวน้ำ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมเอาน้ำไหมข้าวไหม
เขาก็ไม่ยอมลงมาสักทีเจ้าหน้าที่ต้องใช้รถบรรทุกอีกคันค่ะ
ยุทธวิธีเปลี่ยนไปนะมาใช่ไหมมาอยู่บนรถบรรทุกใช่ไหม
ต้องเอารถบรรทุกอีกคันมาเทียบเจ้าหน้าที่ก็อยู่ข้างบนเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะ
และต้องใช้เหล็กง่ามสกัดจับผู้ชายคนนี้เอาไว้ดูช่วงนี้หน่อยค่ะ
สรุปสุดท้ายแล้วควบคุมตัวได้นะคะ
จากการตรวจค้นในตัวของผู้ชายคนนี้
พบบัตรพนักงานรักษาความปลอดภัย
ของบริษัทแห่งหนึ่งในอายุทยาค่ะ
พอการสอบถามก็ต้องสอบถามเขาไปนะ
ไปไหนทำไมถึงปีนขึ้นไปบนหลังคารถ
ผู้ชายคนนี้พูดไม่รู้เรื่องค่ะตอบคำถามไม่ได้เลย

ส่วนกรณีนี้มันเริ่มมาจาก
คนขับรถบรรทุกพ่วงชื่อว่าคุณสยามสิทธิวงศ์
เขาขับรถมาแล้วมาถึงบริเวณที่มันเป็นสัญญาณไฟ

แล้วเขาบอกจู่ผู้ชายคนนี้รูปร่างทวมคนนี้

ผู้ชายคนนี้ก็เลยปีนขึ้นไปบนหลังคา
จังหวะนั้นนะคะเห็นเป็นไฟเขียวพอดีค่ะ

จากนั้นไม่พอใช้เหล็กแป๊บตีหลังคาตลอดเวลา

กลัวเหล็กแป๊บมันทะลุหลังคาลงมา
โดนเขาเขาก็เลยจอดรถเข้าข้างทางครับ

ไว้ที่สพบ้านหมอตรวจหาสารเสพติด
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ